เรื่องของโควิดก็กลับมาอยู่ในความสนใจอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้ก็เฝ้าระวังโอมิครอนกัน
ปรากฏว่าที่บึงกาฬค่ะพบคลัสเตอร์จากงานปริวาสกรรมนะคะ
ตอนนี้เขาตรวจมามีผลบวกแล้วเจ็ดสิบสองรายนะคะคุณผู้ชม
งานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่เพราะว่ามีทั้งคนไปร่วมงาน

สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬค่ะล่าสุดเนี่ยเปิดเผยออกมาว่าพบคลัสเตอร์
การระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
เป็นการจัดงานปริวาสกรรมของวัดถ้ำโขง
เจ้าหน้าที่นะคะโรงพยาบาลโศกกามและโรงพยาบาลเซกา
เข้าตรวจหาเชื้อทั้งหมด สองร้อยหกสิบห้า ราย
เบื้องต้นผลเป็นบวกประมาณเจ็ดสิบสองรายนะคะ
ในเจ็ดสิบสองเนี่ยคุณผู้ชมเป็นพระสงฆ์เจ็ด

เพราะฉะนั้นก็ต้องกักตัวทั้งหมดไว้ในวัดค่ะ

คาดว่าวันนี้ผลจะออกแต่ว่ายังไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ
ตอนนี้ก็แจ้งไปสำหรับประชาชนนะคะ
งดเดินทางทำบุญที่วัดถ้ำโขงไปก่อนนะคะ
เพราะว่าตรวจพบการติดเชื้อ
ของผู้มาปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำโขงจำนวนมากเลย
ตอนนี้ก็ต้องเป็นที่กักตัว
แล้วก็ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมสองร้อยกว่าคน

ดูแลรักษาพระสงฆ์และประชาชนที่ติดเชื้อ

ในบริเวณวัดชั่วคราวก่อนนะคะ
ใครที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำโขงนะคะ
คุณผู้ชมตั้งแต่วันที่สิบถึงยี่สิบธันวาคม

ขอให้ไปรายงานตัวที่โรงพยาบาล
หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ใกล้บ้านของท่านด่วนเลยนะคะ
รวมถึงเฝ้าระวังสังเกตอาการของตัวเอง

ก็จะมีแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ